แต่ว่าเรื่องที่ไม่แปลกเลยก็คือเรื่องของความหาที่ชาวตลอดข่าวมีมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
วันนี้เราก็รวบรวมมาอีกแล้วเป็นเรื่องราวความเฮฮาความสนุกสนานของการมาขยับแข้งขยับขาออกกำลังกายให้มีสุขภาพที่ดีสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ
ความสนุกสนานและการขยับแข้งขาจะสนุกกันขนาดไหน
ไปติดตามพร้อมๆกันในช่วงตลอด ข่าว ตลอด ข่าวขำ
ตลอดข่าวขำวันนี้เรามีเรื่องราวน่ารักแบบฉบับคนอารมณ์ดีมาฝากกัน
นอกจากอารมณ์ดีแล้วเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ต้องดีด้วย
เราจะพาทุกคนไปขยับแข้งขยับขากันสักนิดพิชิตโรค
เริ่มกันที่สายแดนรุ่นจิ๋ว
ที่นอกจากจะอยู่ในช่วงวัยที่ติดคุณพ่อคุณแม่แล้วยังติดเจ้าสิ่งนี้อีกด้วยล่ะครับ

ดูแล้วน่าจะอาการหนักนะเนี่ยเจ้าหนู
ติดลำโพงขนาดนี้เนี่ยเห็นทีคุณพ่อต้องมีลำโพงชุดใหญ่ไว้ในบ้านแล้วล่ะครับ
ต่อไปเป็นรุ่นที่โตขึ้นมานิดหนึ่งขอบอกว่าลีลาของเขานั้นไม่ธรรมดาจริงครับ

เอวพริ้วขนาดนี้ไปฝึกมาจากไหนล่ะครับเจ้าหนู
เวทีแดนส์ขอต้อนรับเลยครับ
สุดท้ายนอกจากบริหารร่างกายแล้วขอพาไปบริหารขากันไก่กันบ้าง
เรื่องของมันเป็นอย่างไรไหนเล่าสิ
จัดมาแบบนี้ไม่ใช่แค่บริหารขากันไกลแล้วล่ะครับ
กลัวว่าขากันไก่จะค้างเสียมากกว่า
หน้ากากอะไรเนี่ยหาได้ขนาดนี้
เฮ้ยคุณชนะใส่หน้ากากทำไมอะ
อันนี้หน้ากาก

อย่าโยนมาให้เรื่องนี้นะ ขำมาก
อยากได้หน้ากากนี้ถ้ามีติดบ้านสักอันสองอันนี้
ไม่ต้องมี หันมาทางนี้กว่า ทำไมอะ

แต่เราต้องยังคงสวมใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่แบบนี้นะคุณผู้ชมเนาะ